ลวงเด็กหญิงนะครับศูนย์หายโผล่บ้านผู้ชาย
คุณผู้ชมถ้าลูกเราเป็นผู้หญิงแล้วหายไปแบบนี้ร้อนใจ
แม่ของเด็กหญิงอายุสิบสองขวบนักเรียนปหกในกรุงเทพมหานคร

ไปเจอตำรวจสนบางนาช่วงเช้าเมื่อวานครับ

เชื่อว่าไปกับเบสเบสอายุยี่สิบปีรู้จักกันในเกมออนไลน์
แล้วแม่กังวลจะไปถูกล่วงละเมิดหรือเปล่า
หรือจะไปค้ามนุษย์หรือเปล่าหรือจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
ทีมข่าวได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับตอนเที่ยงสิบแปดตุลาคม
คือเด็กผู้หญิงในสะพายเป้คุณผู้ชมเนี่ยฮะ
รถจักรยานยนต์เจ้าของหอพักบอกเจ้าของหอพักบอก

ขณะที่แม่ของเด็กเล่าบอกว่าลูกสาวไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปด้วยก็ติดต่อไม่ได้ยิ่งร้อนใจเลยก่อนหน้านี้เคยเห็นลูกในแชทกับเบสมา
สามสี่เดือนแล้วคือเบสเนี่ยพยายามจะชวนลูกเธอให้ไปหา
ที่ระยองล่าสุด ล่าสุดแม่ของเบสคุณผู้ชมนะครับแม่ของ
เบสฝ่ายชายติดต่อมาบอกโอ๊ยแม่ไม่รู้เรื่องนะลูกชายแม่
หนีออกจากบ้านไปกับเนี่ยน้องผู้หญิงนี่แหละไก่เกลี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชดใช้เป็นเงินให้เยียวยาเป็นเงิน
ให้แต่เธอบอกเธอไม่เธอไม่ได้อยากได้ตังค์ฉันอยากได้ลูก
ฉันคืน จากนั้นพี่กันจอมพลังก็ไปที่สภ.เมืองระยองครับหลัง
หญิงแล้วอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่ตะบนตะพง
เด็กหญิงตอนนี้คุณผู้ชมนะครับอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้ว
นะครับก็แม่ของเด็กนะครับ

พอเจอตัวลูกสาวดีใจมากนะ

ไม่จบยังไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมยังไม่จบนะมาฟังฝั่งเบสเขาบ้างไหมล่ะพี่สาวของ
เบสยืนยันบอกว่าโอ้เด็กมันรักกัน เออ เออเด็กมันรักกันนะแต่แม่เนี่ย โอ้ รู้จักในเกมอะนะ
แม่ผู้หญิงเนี่ยแม่ฝ่ายหญิงกีดกันจังอะ
เด็กหญิงก็เลยนัดน้องชายของเธอนะครับ
ให้ไปรับจะหนีมาอยู่ด้วยกัน
ถ้าลูกคุณอายุสิบสองคุณจะรู้สึกยังไงคุณผู้ชม

ทั้งคู่เนี่ยนี่พี่สาวเบสบอกนะ

ทั้งคู่นัดกันจะไปกระโดดน้ำตายนะ
เพราะเด็กหญิงเสียใจที่ทำให้เบสเนี่ยเดือดร้อน
เพราะดีญาติญาติไปช่วยห้ามเอาไว้ทัน

คุมตัวในเบสนะครับไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนแล้ว
เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหา
ต้องรอสอบสวนผู้เสียหายร่วมกับสหวิชาชีพ
รอตรวจร่างกายของเด็กหญิงอย่างละเอียดซะก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับ แม่ข่าวนี้นะ อืมครับ อืม
ต้องเตือนภัยจริงนะ เกมออนไลน์เดี๋ยวนี้สนิทกันง่ายไง ใช่ ฮะครับ